นะ หายไปนาน เลย แอง จี้ ทักทายหน่อยหัวหล่อนถ้าเอาอะไรใส่เข้าไปอีกแล้ว
อะไรอะสวัสดีค่ะ อะสวัสดีค่ะสำหรับ
แฟนๆข่าวใส่ไข่ทุกคนเข้านี้มาประจำการแล้วนะคะ
ไม่ต้องโทรมาทวงแล้วก็มาด่าในแฟนเพจ

ด่าว่าไม่มาทำงานอย่างนี้

ถามว่าคุณมดไปไหนคุณหมอหมอไม่ได้รายการหลุดเรื่อง
คุณต้องมีมารยาทบ้างนะฮะในการทำงาน
บอกว่าลืมไงพลาดไม่ได้ด่าเลย
คุณมาทำอะไรเนี่ยคุณมาทำอะไร มาหาน้องๆ
วันนี้คุณม้าไปไหนเนี่ย คุณไอ้ม้าไปไหน

คุณนายม้าไปทำงานค่ะ

คุณนายม้าก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอาทิตย์นี้แบ่งกับคนละวัน
เพราะวันอาทิตย์นี้เราจะมีแค่วันพฤหัสวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ปรากฏวันศุกร์ไทยชิงกับจีนโดนอีกคุณนายม้า
อ้าวเครียดอยู่คนเดียว
วันแล้วเออกินหน่อยกินแล้วมันหลับสบายดี
ม้าพักแน่ใช่ป่ะไม่ใช่แผลปริใช่ป่ะ
พักส่วนคุณเหมียวก็ติดงาน
นำเสนอข่าวได้ดีมากเลยค่ะยังไม่ทันจะอ่านสักข่าวหนึ่ง

ที่สถานที่รกร้าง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

ถ้าคุณไม่พูดเนี่ยเขาก็กล้องมันจะไม่มาซูมฉัน
โลกออนไลน์นะครับกำลังให้ความสนใจ
จากผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างตัวเองว่าเป็นช่างถ่ายภาพ
ให้ไปเป็นนางแบบภาพถ่ายนะฮะ
ที่ให้ใส่ชุดนักศึกษาทรงเอสั้นแล้วก็แหวกหน้า
บิกินี่รวมไปถึงชุดชั้นในนะครับ
แล้วก็ชวนไปถ่ายแบบตามสถานที่รกร้าง
ในป่าห้องพักที่โรงแรมสระว่ายน้ำ
ก่อนจะล่วงละเมิดคุกคามด้วยวิธีต่างนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการสัมผัสร่างกายนะครับ

โดยอ้างว่าใครเขาก็ทำกันนี่

ก็จะถูกทักแชทไปแบบทีนะครับ
โดยที่ผ่านมาก็มีนักศึกษาสาว

จำนวนมากนะครับที่ถูกล่อลวงไป
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเพราะว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เนี่ยนะครับเป็นคนเตือนภัย
ชื่อว่านายวรวุฒิเพชรดีอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เขาอยู่สมาชิกชมรมถ่ายภาพแล้วก็ภาพยนตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เขาเปิดเผยนะครับบอกว่าสาเหตุที่โพสต์เรื่องราวนี้เนี่ย
เพื่อต้องการเตือนภัยนักศึกษาสาวทุกสถาบันที่เชียงใหม่
เนื่องจากได้รับแจ้งจากนักศึกษาสาวเป็นรุ่นน้องในมหาวิทยาลัยกว่า สามสิบ คน

คนนะฮะคือให้ข้อมูลว่าผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นช่างภาพ
ชักชวนแล้วก็ตามตื้อให้เป็นนางแบบถ่ายภาพ
โดยการติดต่อผ่านทางกล่องข้อความสนทนาทางเฟซบุ๊กมานะครับ

ผู้ชายคนดังกล่าวชื่อว่าบ่อใบไม้เป็นอักษรย่อ
เมื่อหลายปีที่แล้วเคยมีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่ามีผู้เสียหายมาเปิดโปรงพฤติกรรมก่อนจะหายไป
แล้วก็กลับมาทำพฤติกรรมแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นนะครับทราบว่ามีนักศึกษาสาวถึง สิบสอง สถาบัน นะที่จังหวัดเชียงใหม่

ถูกผู้ชายคนนี้เนี่ยพยายามชักชวนไปถ่ายแบบ
โดยมีเหยื่อ ห้าสิบ คนนะครับที่หลงเชื่อไปเป็นนางแบบแล้ว
แล้วก็บางคนก็จะถูกลวนลาม
ซึ่งในข้อมูลนะครับที่ส่งมามีหลายคน บอกว่า
บางคนจะถูกผู้ชายคนนี้เนี่ยหวานล้อมขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ก็อยากจะฝากบอกถึงผู้ชายคนนี้ว่าให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวซะ
เพราะทำให้วงการช่างภาพเสียหาย
ส่วนทางด้านผู้เสียหายคนหนึ่งชื่อว่าน้องออมเป็นนามสมมุตินะ

เอามือไปสัมผัสร่างกายเขานะครับ

เขา คืออยากเป็นนางแบบไง มดดำเคยทำแบบนี้กับใครไหม เคยหลอกแต่มันโดนจะโดนต่อย โดนตี หลอกผู้ชายไปใช่ไหมโดนไหม
คุณโดนจับมัดไหม ก็เมื่อก่อนนี้ที่ใครโดนหลอกผู้ชายไปผู้ชายเก่ง
กว่าไงเธอ ไม่ได้ตี ตี
ไปแจ้งตำรวจจับกระเทยไงเธอ
แล้วก็เธอโดนจับขึ้นโรงพักไงสอนอลุมพินีไงเธอ

ใช่ไหมล่ะอายก็อายถ้ามุติเราโดนอย่างนั้นก็ต้องอายอะเนาะ
ถ้ามันตีเราเรายังรู้อยู่คนเดียวถูกต้องไหม
แต่ถ้ามันไปแจ้งความแล้วประจานเนี่ยอาย
แต่น้องนี่ทำซ้ำนะเคยทำแล้วนะ

เรื่องที่เด็กกำลังจะกลับบ้านแล้วก็เล่นกับวิญญาณ
แต่วันนี้อันนั้นเราว่าหลอนแล้วใช่ไหม
คุณมาดูข่าวนี้หลอนสุด
คือตำรวจเนี่ยนะครับรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนผูกคอตาย

ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็ไปพร้อมหมอพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลเชียงดาวเนี่ยชุดกู้ชีพ
เมื่อไปถึงปุ๊บชาวบ้านกำลังมุงดูกันอยู่ชุดใหญ่พอสมควร
แล้วก็ส่งเสียงเล่าสู่กันฟังถึงเรื่องราวชวนขนหัวลุกชวนขวัญภาวะ
เพราะมีชาวบ้านหลายคนเนี่ยเช้าเนี่ยณจุดตรงนี้
มันเป็นจุดรอรถสำหรับเข้าในเมืองเชียงใหม่
คือที่เชียงดาวเพื่อที่จะเข้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ก็ทุกคนก็จะต้องมานั่งรอที่สาราแล้วเพื่อที่ให้รถก็มารับตรงนี้
โดยในที่เกิดเหตุเนี่ย พบผู้ชายอายุประมาณสักไม่เกินหกสิบอะ
ถึงหกสิบเนี่ยสวมเสื้อเชิดสีฟ้าแขนสั้นกางเกงวอร์มสีกรมท่า
แถบขาวสวมหมวกไหมพรมด้วยนะคุณ
สีเทาชมพูเนี่ยอยู่เหมือนคนนั่งหลับ
แต่บริเวณลำคอเนี่ยมีเชือกสายไฟเส้นเล็กสีดำผูกคอไว้
ตายสิ อย่างนี้ผูกคอไว้เหมือนเธอ

แล้วก็ยึดจากคานสาราก็คือผูกคอตายนั่นแหละ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยบาดแผล

แล้วก็เขาบอกว่าเสียชีวิตมาเนี่ยไม่เกินสิบชั่วโมง
ตำรวจก็หาอะไรเกิดขึ้นกับคนคนนี้ทำไมเขาถึงตาย
แต่ก็น่าจะโดยเบื้องต้นอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ

ชาวบ้าน ซึ่งณจุดตรงนี้อืม
เนื่องจากว่าเป็นจุดที่เขาต้องมานั่งรอรถเข้าเมือง

เช้าใครจะไปทำงานที่เชียงใหม่

ตรงนี้เป็นเหมือนถ้าสมมติจริงๆก็เป็นท่ารถประจำเชียงดาวนั่นแหละเนาะ
ก็เป็นสาราที่รอรถเพราะว่ารถรถจะผ่านมาตรงนี้

ระหว่างที่กำลังจะมานั่งรอรถประจำทาง

ก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น

ชวนคุยชาวบ้านก็พยายามอ้าวมานั่งทำอะไรแต่เช้า
ไปไหนล่ะคงจะแบบไปไหนล่ะไปไหนแต่เช้า

คนทุกคน ก็อย่างนี้ ก็นั่งนิ่งอยู่อย่างนี้
ทุกคนก็เลยจะคิดว่าผู้ชายคนนี้คงช่วงอากาศเช้า
หรือไม่ก็อ๋อง

ก็คงแบบว่าช่วงอากาศมันตีห้าหกโมงอะไรอย่างนี้

แต่เมื่อเริ่มสว่างพอจะเห็นอะไรเนี่ย
สิ่งที่ชาวบ้านทุกคนตกใจสุดขีด
เมื่อเห็นว่าด้านหลังของผู้ชายคนนี้สายไฟมัด

แล้วก็โยงอยู่กับขื่อ
นึกออกไหมสายไฟโยงอยู่กับคือ
แล้วก็โยงมาที่ตรงไหนคุณรู้ไหม

ก็มันมืดไงตอนเช้าอะ
ตอนแรกไม่เห็นว่าเออแบบมีมีสายไฟสีดำอยู่นะ
สองหน้ากันคุยเขาคุยไง ตีห้าอะไร

ถูก เรียกนะเรียกชวนคุย

เนื่องจากมันเป็นท่ารถที่เข้าเมือง
ทุกคนตกอกตกใจขนลุกสู้อยู่กับผีมานานเป็นชั่วโมง
โกยเถอะไม่ทำแล้วงานการ
วิ่งก่อนเชียงดาวก่อนอย่าเพิ่งไปเชียงใหม่

เธอสมมุติอย่างนี้พี่พูดพี่เออทำอะไร
หลับเหรอไปไหม เขา เธอไปไหน ไม่ต้องคุย กับฉัน
ฟ้าค่อยสว่างเอาตายหาแล้วหนึ่งคืนยาวเลย
แต่ตกตกลงมายังไงอะเนาะหมายถึง
ไม่แต่ผมแปลกใจว่าตอนที่ชาวบ้านไปนั่งคุย
เขานั่งลืมตาอยู่เลย ไม่ที่เขาเห็นข้างหลังไงคุณ
คือมันคงมันเนื่องจากตรงนั้น ไม่ใช่พี่
เขานั่งอย่างนี้เขานั่งหันมาอย่างนี้
พี่แสดงว่าตอนที่ไปนั่งเขาต้องเห็นหน้าอย่างนี้

จะไปเห็นข้างหลังได้ไงพี่เขานั่งหันหน้ามา
เพราะว่าเช้าถึงจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้ผูกคอตาย
ดูในภาพ คุณแม่แต่เข้าใจมันเป็นช่วงนี่ไงครับ
ช่วงโพเพตีห้าคนจะไปทำงาน
ตรงนั้นเข้าใจถ้าแบบไม่เห็นไม่เห็นไอ้สายสีดำเนี่ยอาจจะมืด
ผมว่าอาจจะอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นไปอย่างนี้ก็โดนสีดำก็แนบกับผมไป

แต่พอไปนั่งอย่างนี้เป็นยังไงไปไหน
พี่หันหน้าไปที่แล้วลืมตาเนี่ยเอาไปไหน เนี่ย
นึกออกไหมคือผมว่าต้องต้องเห็นว่าเขาลืม
ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะชาวบ้านคือคนที่มารอ
รอรถอะ น่ากลัวเห็นไหม
โอ๊ยไม่ใช่วิญญาณเขาเจอศพเลยเหรอ
เขาเจอศพเขาไม่เจอวิญญาณเป็นศพเขานั่ง

ถ้าสมมุติมันคุยกันจนถึงเช้า

มันไม่ใช่คุยนาทีสองนาทีแน่นอนถูกต้องไหม
แต่หนุ่มก็พูดถูกนะเขาก็ไม่ได้ลืมตาดิอย่างนี้

คนก็คิดว่าคุณลุงอาจจะมานั่งหลับตรงนี้หรือเปล่า

แต่ในที่สุดจนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคนตายคือใครนะ
เขายังสันนิษฐานว่าเป็นคนชนเผ่า
ก็คงอาจจะเป็นมงค์เป็นไทยใหญ่เป็นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าไม่พบเอกสารใดเลย
แล้วก็ที่จริงแล้วตอนที่ไปเจอ
เขาบอกเสียชีวิตไม่น่าจะเกินสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
วันนี้ก็ถ้าสมมุติเป็นญาติใครหายไปก็ลองไปดูนะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่สพเชียงดาวส่วนศพก็เก็บไว้ที่โรงพยาบาลเชียงดาว
อ๋อแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถกระจ่างได้ว่ายังไม่ทราบเออมามานี่มา
เปลี่ยนจังหวัดนะไปอำนาจเจริญค่ะ
นี่เขาบอกว่าทำเสื้อกีฬาให้เด็ก
โอ้โหใหญ่มากเลยเธอฉันเห็นแล้ว

แล้วแล้วก็สงสัยว่า เด็ก

สงสัยตอนแจกทำไมทำไมถึงแจก
พอเห็นไซส์ผิดน่าจะน่าจะส่งกลับก่อนไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าจากกรณีที่สังคมออนไลน์นะคะ
เฟซบุ๊คชื่อว่ายาย่าหญิงนะจ๊ะ

ก็ได้โพสต์ว่ามีเสื้อพละที่อย่างที่บอกไปนะคะ
ทุกคนก็งงมากเขาก็บอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะคะ ผู้สื่อข่าวก็บอกว่า
เด็กเนี่ยทีแรกคือเขาเคยจ้างบริษัทนึง
แล้วก็สั่งเสื้อไล่ไซส์มานั่นแหละค่ะ
คือน้องใส่ไม่ได้มันเกินมันใส่ไม่ได้
ก็เลยคราวนี้เปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนเป็นบริษัทนี้มาทำให้แทน
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับก็คือเป็นอย่างที่เห็น
ก็คือเสื้อตัวใหญ่โอเวอร์ไซต์
แบบ โอเวอร์โอเวอร์เกินเหตุไปอย่างเงี้ยนะคะ อืม

ครูที่ปรึกษาของนักเรียนแต่ละห้องก็ บอกว่าทำยังไงดีอะ
มีพัสดุมาแจกให้นักเรียนแล้วก็ครูก็ไม่ได้แกะดูด้านใน

ทีแรกพี่ผัดก็สงสัยว่าที่จริงเห็นชุดแล้วทำไมไม่ไม่ส่งกลับ
แต่ครูบอกว่าไม่เห็นคือแจกเลยใช่ไหมคะ

ทำให้นักเรียนไม่ สามารถที่จะใส่เสื้อขนาดใหญ่แบบนี้ได้ยังไงคะ

เอาอีบ้า อ่านมาตั้งนานก็ยังไม่ต้องต้องใส่เขาแจกนักเรียนเธอ

ก็ต้องไปเปลี่ยน แต่เขาน่าจะเปลี่ยนให้เนอะจริงๆแล้ว เปลี่ยนไปเปลี่ยน
ผัดว่าเปลี่ยนยากนะ เปลี่ยนยากกว่าจะทำเรื่องอีกอะ
ไม่แต่ก็ต้องเปลี่ยนหมายถึงว่าต้องเปลี่ยน
ครูครูครูดรภัยทูลนะคะก็เลยบอกว่า

ทางโรงเรียนก็ได้มีการประกาศหน้าเสาธงให้นักเรียนทุกคนรับทราบ
และนักเรียนคนไหนได้รับเสื้อผิดไซส์ไป
อะไรของคุณ นี่ไงให้นำมาเปลี่ยน

เขาประกาศหน้าเสาทงคุณประกาศหน้าเสาทง
ประกาศว่าใครครูบอกว่าใครได้รับเสื้อ

ค่ะครูก็บอกว่าประกาศว่าใครได้รับเสื้อผิดไซส์ไปนะคะ
ก็ให้เอามาเปลี่ยนโรงเรียนก็ยินดีที่จะส่งคืน
แล้วก็บริษัทก็ยินดีที่จะแก้ไขให้นักเรียนทุกคน

ทุกคนนำเสนอข่าวหมดเลยแต่เมื่อวานคุณครู
ครูตรวจการบ้านผิดยังดังทั้งประเทศเลย จริง ๆดังทั้งประเทศ
พลาดนะ ไม่เขาบอกว่าตอนที่ตอนนั้นครูอาจจะรับโทรศัพท์แฟนอยู่ว่าอ๋ออ๋อเออเออเออ ปิดทั้งห้อง ไม่แต่ครูเขาบอกว่าเขาดูเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายล รู้ได้ยังไง ปิดทั้งห้องอะ ปิดทั้งห้องเลยอะ
บเขานึกว่าถ้าสมมุติเอามันลบอะมันก็ถูกแหละใช่ไหมล่ะเมื่อวาน

ที่เด็กกำลังจะแม่ไปรับเด็กกลับบ้าน

โอ้โหแม่บอกเอาก่อนลูกให้อยู่ตรงนั้นอย่าตับมากลับมาด้วยนะ
เอาพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า

หวยยังไม่มาแต่ไปดูหมาสองหัวก่อน

ทีแรกนึกว่าไปแล้ว
เอาละทุกวันนี้คนเรามันไม่กลัวหรอกนรกสวรรค์
คนเราไม่มีกลัวบาปกลัวกรรม
คนเรากลัวอย่างเดียวคือไม่มีรับประทาน ไม่มีกิน

ถ้าเกิดคนส่วนใหญ่ไม่กลัวประเทศแย่นะคะ อืม

ทุกวันนี้เราจะเห็นไปขโมยตู่วัดขโมยนั้น ใช่
แต่อันนี้ทุกวันนี้กระทืบเจ้าอาวาสเลยค่ะ
แล้วเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ใช่เด็กนะคะ

ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ในกรุงเทพด้วย

สพสว่างวีระวงเนี่ยได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้าน
นะฮะผู้ใหญ่บ้านน้านดงผักขาหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงเนี่ย
ว่าพระพรจันทรธรรมโมอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสสำนักสงฆ
พี่หนุ่มดูสิวัดก็ไม่ได้ใหญ่โตเป็นสำนักสงฆ์เล็กอะ
สำนักสงฆ์บ้านดงผักขา
ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บอาการเนี่ยสาหัสจริง
ที่เกิดเหตุเนี่ยพระพรจันทรธรรมโม
ถูกคนร้ายทุบตีบาดเจ็บสาหัสอยู่ภายในกุฏิ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ

เขาบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ย

เจ้าอาวาสเนี่ย ตกไปไหนแล้ว นะฮะ แป๊บนึงนะ

อ๋อไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น เอาไม้ใช่ไหม อันนี้ตกจริงด้วย
เอาล่ะเจ้า ถึงไหนล่ะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกอย่างนี้บอกว่า
เจ้าอาวาสบอกว่าช่วงที่เวลากำลังจำวัดอยู่กลางคืนพี่หนุ่ม
ก็มีชายวัยรุ่นสองคนเข้ามางัดประตูที่หน้ากุฏิ

ไม่ได้เป็นวัดหลวงไม่ใช่เป็นวัดที่มีเงินบริจาคเยอะ
เพราะเป็นแบบว่าสำนักสงฆ์เล็กเอง

แล้วก็สิ่งของมีค่าเนี่ยทั้งหมดเจ้าอาวาสก็ได้แต่ขัด

ทำให้สองคนร้ายโกรธว่าไม่ได้อะไรกลับไปเลย

ใช้เท้าเนี่ยกระทืบแล้วก็ชกต่อยไปหลายครั้ง
ทำให้พระเนี่ยพระก็ชะลามากแล้ว

หลังจากนั้นคนร้ายยังไม่พอใจอีก
ค้นทรัพย์นะฮะได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ สามพันบาทเพราะทั้งวัดมีอยู่แค่นั้น สามพัน บาท
อีกทั้งหลังก่อเหตุเนี่ยคนร้าย บัดซบกว่านั้นอีก
ทำไมฮะ จุดไฟจะเผาเลย

พยายามจะเผาจะวางเพลิงเลยเพื่อต้องการให้กุฏิไฟไหม้
แต่เจ้าอาวาสยังดีคืออาจจะอยากจะเผาทั้งเป็น
คือในที่สุดเจ้าอาวาสยังดีนะพี่ฟื้นคืนสติขึ้นมาได้
สิ่งที่เจ้าอาวาสทำเขาบอกว่าขณะที่เขากำลังเผา
ได้แต่คลานออกมาเพราะอายุก็เยอะแล้ว
ได้แต่คลานออกมาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือ

ทุกคนจึงพยายามว่าช่วยกันมาดับไฟ
ความตั้งใจของตนจริงคงจะแบบว่าทำลายหลักฐานทั้งหมดเลย
เพราะว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ฆ่าพระไปเลย
ตำรวจที่จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า

ได้เข้าไปเก็บหลักฐานต่างพยานวัตถุที่เกี่ยวคงยาก
แล้วก็ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบ
เกิดจากต้องเริ่มจากแบบว่าสอบปากคำ
พยาน แวดล้อมก่อนเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป อืมอืม

แต่คุณดูใจคนที่เรานำเสนอข่าวนี้ดูใจคน

ตีคนอะทำไมต้องไปพูดถึงบรรพระนะ

ไม่ใช่เหมือนวัดใหญ่ที่จะมีเงินเยอะ
ทั้งกุฏิมีเงินอยู่ สามพัน บาท

แล้วจะเผาทำไมเฮ้ยจิตใจมันทำด้วยอะไรวะ

อยากจะได้เงินไปซื้อยาเสพติดหรือซื้อเหล้าหรือเปล่า

ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ

ไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็โอ้โหโหดร้ายเหมือนกันเป็น

รวบทันควันหนุ่มวินจักรยานยนต์ลวงเด็กเก้าขวบ
พยายามข่มขืนในห้องน้ำวัดนะครับ
เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่วัดอเงินที่สายไหมนี่เองคุณผู้ชมครับ

ร้อยตำรวจเอกสาธิตเผ่าแก้วนะท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนสนสายไหม
ได้มีการรับแจ้งเหตุนะครับว่ามีเด็กหญิงอายุเก้าขวบเนี่ย
กำลังจะถูกข่มขืนในห้องน้ำวัด
ซึ่งก็คือวัดอเงินถนนเพิ่มสินแขวงอเงินเขตสายใหม่นะครับ
โดยต่อมาสามารถจับกลุ่มตัวได้นะครับ
นั่นก็คือในปัญญาแก้ววิไลหรือว่า
อาจารย์แอร์เขาเรียกกันอาจารย์แอร์เนี่ยนะฮะ

ทะเบียนออ่างรจุฬากไก่สี่ห้าแปดกรุงเทพมหานคร

ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานครับ

ทางตำรวจได้มีการสอบปากคำในแอร์ผู้
ก่อเหตุอยู่หลายชั่วโมงในแอร์ระบุนะครับ
ว่ามีอาชีพขับวินจักรยานยนต์รับจ้าง ย่านวัดเกาะไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่ง เนื่องจากเคยเช่าห้องพักย่านซอยทารานะฮะย่านสายไหม
แต่ไม่มีเงินจ่ายก็เลยต้องออกมาเร่ร่อน นี่นะครับนี่สภาพเขาเลยมีคนนี้นะฮะ

ก็ชื่อนายปัญญาแก้ววิไลอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
อ้างตัวเองว่ารับเด็กหญิงแพลวเป็นนามสมมุตินะครับ

เพื่อที่จะไปส่งบ้านย่านสุขาพิบาลห้า
แต่ระหว่างทางนะครับบอกว่าตัวเองปวดปัสสาวะ

ส่วนเด็กนั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์
จากนั้นนะครับตนเองก็ได้เรียกเด็กเข้าไปในห้องน้ำ

ตนเองถอดกางเกงออกนะครับ
เด็กเนี่ยตกใจตะโกนร้องนะครับ

ท่านก็เลยเอาไม้ตีละครั้งเนี่ยไอ้ไม้เคาะละครั้งเนี่ย

ตำรวจเองก็เลยตามจับได้นะครับ เพราะว่าคนคนนี้นะฮะจานแอนเนี่ยเขาบอกว่าที่อยู่นี่เป็นหลักแหล่งส่วนชื่อที่บอกมา
ชื่อนี้ก็ไม่น่าจะเป็นชื่อจริงเพราะได้มีการไปตรวจสอบแล้วกลายเป็นชื่อเด็กอายุแค่สิบกว่าขวบเท่านั้นเอง
ทำไมเรียกอาจารย์เนอะ เขาเรียกอาจารย์แอร์คนแถวนั้น
เขาเรียกแบบคนเรียกกันเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นเล่นกันจ้านจ้านอย่างเงี้ย
ใช่ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นวินเถื่อนด้วยนะไม่ ไม่มีบัตรไม่มีเสื้อไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีบัตร
แต่ว่าก็ไปรับเด็กไปรับคนอยู่แถวนั้นแหละฮะแล้วที่สำคัญครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเหมือนกับเคยถูกรถชน
แล้วก็พอฟื้นขึ้นมาอีกทีก็เป็นแบบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ชอบแบบมีคดีติดกัญชาเสพกัญชานะฮะ

จับได้เดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่าสติไม่สมประกอบก็หลุดพ้นอีก

อันนี้พูดจะแบบว่าจริงอะนะถึงเวลาเดี๋ยวถ้าสมมุติขึ้นศาลปุ๊บไม่ครบ
สติไม่สมประกอบ ไม่ สมบูรณ์ก็ต้อง ดูแล ลูกหลานให้ ดี
แต่ที่แน่จานแอร์คนนี้โดนห้าข้อหานักนะฮะ
กระทำอนาจารย์เด็กพรากผู้เยาว์นวงเหนียวถูกกักขัง
เมาแล้วขับแล้วก็พยายามแล้วก็เสพยาเสพติดนะฮะ
ให้โทษประเภทที่ห้านั่นคือกัญชา
ก็นำตัวเข้าสู่ห้องขังเรียบร้อยดำเนินการตามกฎหมายไป
แต่เขาคงไม่ได้สู้คดีบนศาลแล้วล่ะมั้งอย่างนี้
ก็ไม่ไม่น่าจะ ไม่น่าก็คือต้องรับไปแหละ เพราะว่ามันก็เนาะมันก็ต่อหน้าต่อตา ก็ต้องหาหลักแหล่ง
ดูสิเหตุการณ์สองข่าวเนี่ย เข้าพรรษาพอดีไหมล่ะ

แต่ว่าเด็กก็โชคดีมากนะที่พระได้ยินนะ

ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยถูกล่วงละเมิดไปเนี่ย

รู้ว่าเด็กคนนี้คือใครและเด็กคนนี้ก็รู้ว่าจานแนนคือเคยเจอกันอยู่แล้ว
รับส่งเด็กอยู่แล้วเขารับส่งเด็กแบบว่า เพราะฉะนั้นอาจ

ทุกวันนี้อยู่ยากเนอะมีลูกมีหลานอยู่ยากเนอะ

พ่อแม่ต้องใกล้ชิดจริงเลย เอามาเอาเบาๆ

ถ้านกสองหัวนี่คบไม่ได้นะ

ควายนี่ไงนี่ หมาสองหัวเขาบอกว่านาย หมาสอง
เพอร์รี่ฮวนการออติส

ชาวเมืองปากัวแคว้นอมาซอนนัสนะคะประเทศเปรูค่ะ
เผยว่ามีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
คือแม่สุนัขที่บ้านเนี่ยนะคะคลอดลูกมาหกตัว
ปรากฏว่าตัวอื่นก็โอเคแต่ว่าคู่นี้
จริงเรียกว่าตัวนี้นะแต่ว่าคือก็ออกมานี่แหละค่ะ
เป็นนี่ดูดิคุณผู้ชมเห็นไหม ทุกอย่างแบ่งหมดเลย
จะตายไหมอะ พี่ผัดว่าระยะ อีกไม่นานก็น่าจะค่ะ คงจะ
เพราะว่าครบเลยนะคะตาคู่นึงมีปากมีจมูกอะไรครบหมดเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็ไปดูกันแต่ถ้าเป็นบ้านเราคงไป
ทาแป้งสิ แป้งสิตายก่อนเลยล่ะ

ตัวจะได้ไม่เหนียว ก็ใช่ไงโอ้โหแป้งเต็มแล้วเนี่ย
นายออทิสบอกว่าหลังจากที่เพื่อนบ้านทราบข่าวนะคะ
ก็มาดูบางคนก็มาถ่ายคลิปแล้วก็แบ่งปันแล้วก็แชร์ไปนะคะ
แล้วก็มีหลายไอเดียมากบางคนบอกว่าอุ๊ยนี่เป็นงานอาร์ตนะ
เป็นงานอาร์ตขอได้ไหมขอไปเลี้ยงได้ไหมนะคะ
ในขณะที่บางคนก็บอกว่าเห็นแล้วแบบสงสารมากนะ
น่าจะเสียชีวิตในไม่ช้านี้นะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็จริงแล้วก็ไม่ใช่เหตุการณ์ประหลาดอะไร
เพราะว่ามันก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าผิดพลาดแบ่งตัวผิดทางชีววิทยาชนิดหนึ่งนะคะ
เขาเรียกว่าปรากฏการณ์โพลีเซฟาลี
ก็คือเกิดกับตัวอ่อนตัวอ่อนที่แบ่งตัวเป็นแฝดนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าแบ่งตัวแล้วมันไม่สมบูรณ์แบบ
คือออกแบบไม่แยกกันโดยสิ้นเชิง

หมอผัด ไม่แต่ลูกเขาเป็นคุณหมอไง ลูกเขาเป็นหมอไง
ลูกบอกให้กินน้ำเยอะไหม ลูกเขาสอนแม่เขาเขาบอกแม่ว่ายังไง กินน้ำเยอะ
แม่บอกกินน้ำเยอะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไตเสื่อมเร็ว เพราะอะไร
ลูกบอกให้กินน้ำเยอะ ๆวันดีคืนดีลูกเขาก็โทรมาบอกว่าไงรู้ป่ะแม่ คือนางเป็นโรค
แม่ร่างกายมนุษย์เหมือนระบบไฟฟ้าเลยว่ะเขาสอนแม่เขานะแม่ เดี๋ยวไฟช็อต
ล่าสุดอะทุกวันกลับบ้านใช่ไหมบางทีก็กลับเที่ยงคืนตีสองบึ้นๆอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรกดประตูรั้วเปิดประตูเรียบร้อยปิดเอารถเข้าปิดเรียบร้อย
อะไรอยู่ข้างนอกอะประตูมันเป็นซี่มันเป็นตานะแป๊บ
แล้วก็ มันมืดแล้วก็ต้องมอง หมา หมา หมาไม่เคยเห็นด้วยนะคะมายืนรออยู่ข้างหน้าอะไร เออเออ เออเออ มายืนรอ ตัวเล็กไหม
หมาหนุ่มแล้วหนุ่มไปค่อนไปทางจะจะแก่แล้วแผลเผลอมีแบบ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
ประมาณได้สักเกือบเดือนนะคะนี่ล่าสุดพาเพื่อนมา ตั้ง
ชื่อยัง แล้วตัวหลัง ตั้งแล้วตัวแรกชื่อมีมี่ ตัวที่สองชื่อ
Heart จมูกเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยจริงแล้วก็พาเพื่อน
มาและอีตัวที่สองหนักกว่าตัวแรก สนิทกับเราทำไม
สนิทกับ สนิทกับเราเหมือนกับฝึกกระโดดให้มือมา
อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นหมาถนนนะ อยู่หน้า เออเออ แล้วอยู่ไหนละ
บ้าน ไม่เลี้ยง กลัวไม่กลัวมันไปกัดใครแล้วต้อง เลี้ยงอยู่เหรอ
รับผิดชอบไง เพราะล่าสุดมีเด็กหมากัดเด็ก

อะแล้วแล้วกลับบ้านดึกยังไงเขาก็
โผล่มาจากพง ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเพื่อนพี่ไม่เป็น

ในบ้านแมวมีห้าตัว ทำยัง อืมอืมอืม

ใช่ไหม น้ำกินเยอะ อยากเห็นหมา

อินเดียมีเด็กสีขาด้วย นี่ จริง มี
หัวด้วย เออ เพราะพันแมว

ค่ะ ขออย่าทำอะไร

หมด เอาหนุ่มกัญชัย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

เป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องเข้าใจกันดีที่สุดอยู่แล้วนี่เขาว่า
พอมีข่าวแบบนี้เนี่ยคนโยงไหม
นะครับเพราะความสนิทสนมระหว่าง ทางคุณชรกับพิมพิมประพาเนี่ย
อาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนเขามองว่า

เขาบอกขอร้องเลยนะว่าอย่าไปโยงเอาน้องเข้ามาเกี่ยวข้อง
น้องยังเด็กมากและในฐานะของการทำงานมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเข้าใจ
ละครมันออนและภาพผมกับน้องทุกอย่างเนี่ย
น้องก็มี น้องก็มีพื้นที่ส่วนตัวของน้องนะ แรงเนอะ
น้องเป็นผู้ร่วมงานที่ดีและน้องก็ยังเด็ก
อย่าเอาข่าวไปเขียนพาดพิงหาเขาเลยดีกว่า
หลายคนมองว่ายิปซีดูจะเฮิร์ตมากกว่าเรานะ

ผมว่าคนเราเนี่ยมีความรู้สึกที่แสดงออกมาคนละแบบ
ผมมีวิธีการแสดงความรู้สึกของผมก็คือปรับทุกข์กับคนรอบตัว
แต่ผมว่าผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะแบบรู้สึกเศร้า
อาจจะมากกว่าเขาหน่อยแต่ว่ามันก็เศร้าเหมือนกันหมดนั่นแหละนะฮะ
แต่ว่าใช้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็คงจะผ่านไป

วัยวัย

ต้องไปสิพี่มดเขารักพี่ทัน

เหมือนกันอย่างน้อยเหมือนกันอย่างน้อย

เหมือนกันอย่างน้อยเหมือนกันอย่างน้อย
ที่แบบว่า กว่าดีกว่า เดี๋ยวจบ

นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจัดราคาพิเศษมาเอาใจ
คนชอบถ่ายรูปเลยนี่สวยไม่ต้องง้อแอป
คุณภาพเกินราคาอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ นี่นี่นี่
ส่วนเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยขอบอกเลยว่าไว้วางใจได้
เสถียรที่สุดถ่ายภาพได้โดยไม่ต้องง้อแอปค่ะคุณค่ะ
แล้วก็ร้านเทเลวิชทั่วประเทศนะครับ

นี่ นะ สุดยอดอันนี้คือแบบว่าเหมาะราคาที่ทุกคนแตะต้องกันได้ด้วย
โดนแน่ อยู่ไม่กี่พันบาทเองนะเท่าไหร่ครับ

แตกเละเลยเห็นไหมต้องไปซื้อ เออ
ไม่ประเด็นคือพี่มีสิทธิ์อะไรใช้โทรศัพท์แตกไง

ไม่ได้ให้ดูยี่ห้อให้ดูว่าจะไปซื้อ
เอ้าไปเรื่องของติ๊กเนอะ

คอนเฟิร์มคุณแม่มดคอนเฟิร์มคนเดียวว่าเป็นคุณสอนราม
บ้าอีบ้าเดี๋ยวเขาจะโทรมาด่ากูเอาได้แองจี้อีผีบ้า
คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้นะครับมีประเด็นข่าวเมาส์
พระเอกคนหนึ่งทำดาราสาวตั้งท้องนะครับ
โดยพระเอกคนดังกล่าวเนี่ยเคยคบหากับนางงามแล้วก็นักร้องสาว
แต่ก็ไม่มีใครจะสยบความเป็นพระเอกคัสโนว่าได้
หลายคนพุ่งเป้าไปที่คู่หวานอย่างพระเอกดังรุ่นใหญ่อย่างหนุ่มสอนราม
เนี่ยนะครับคือยิ่งช่วงหลังเนี่ยสาวติ๊กเองก็ไม่ค่อยได้ลงภาพไปออกกำลังกายอีก
ทั้งเมื่อมีชาวเน็ตบางคนเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของสาวติ๊กทำนองว่า
ขอให้เบบีแข็งแรงน่ารักน่าชัง
โดยหนุ่มสอนรามก็ได้บอกว่าจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับสื่อในงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง
ซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับ
แล้วก็ไปทำบุญตักบาทกับแฟนหนุ่มตามปกติ
แต่กลับเจอคนเข้ามาด่าว่าถ้าไม่ท้องเขาก็ไม่เอาเธอหรอก
เธอร้อยเล่มเกวียนวางแผนจะท้องท้องก่อนแต่งน่าภูมิใจเนอะ
แล้วก็ อี แล้วก็จุดจุดจุดนะ อีอะไรสักอย่างดออะไรสักอย่างนี่แหละ อีอะไรอะ อะไร
เจอแบบนี้สาวติ๊กก็เลยแคปข้อความดังกล่าวพร้อมโพสต์ต่อนะครับ
บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวตนจะเชื่อดไก่ให้ลิงดู

ซึ่งเจ้าตัวได้ลบโพสต์ดังกล่าวไปเรียบร้อย

เกิดเป็นแมวยังดีกว่าชิงแมว
เกิดเป็นคนเฝ้าทับถมคนอื่น
จงภูมิใจนะเจ้าอ้วนโชคดี

แต่ก็ยังไม่ได้แถลงเนอะ ก็จะได้อาจจะ

นี่แต่เอาจริงนะตั้งแต่พี่หนุ่มสอนรามคบกับติ๊กเนี่ย
ฉันว่าหน้านางหล่อขึ้นนางเหมือนนางไปออกกำลังกาย
ทำไปชมพี่หนุ่มเพราะคุณแม่เป็นคนพูดคนแรกเขาก็ไป
ยอด เอางี้ดีกว่าคุณว่าท้องไหม
ท้อง จบท้อง ท้อง

อีบ้าอีแองจี้อีผีบ้าอีผีนรก
คือค่ะคุณแม่ก็อ้าวก็ใครแล้วคุณสอนรามไง

สรุปเอาง่ายนี่อีกคู่หนึ่งที่จะแต่งแน่นอนแล้วล่ะต้นปีหน้า

แต่ไปแต่งที่นู่นสระบุรีนางสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้ว
คุณทันธนากรแล้วก็คุณยุ้ยจีรนันท์นะฮะก็จะเข้าไปประตูวิวา
ประตู มกราประมาณช่วงมกราถึงมีนาเพราะว่านางก่อสร้างเองน้ำตกว้าย แต่งเถอะอันนี้คู่นี้ก็
น้ำตกน้ำตกนี่ก็ไปถ่าย มัน พี่ชันเชิญคุณแม่แล้วมั้ง
มาที่รายการแล้วมาทำเอาแฟนแบบ ไปถ่ายที่ปารีสนะครับกับหอไอเฟล
ลาไปก่อน สวยเนาะใครไปถ่ายให้คุณแม่
ใช่ เออทำไมใครชอบไปถ่ายกับไอเฟลมากเลยเนาะ
ไปกับกลุ่มไอซีไงไปกลุ่มกับไอซีไงเออ เอาเอาเอาโอเค

โอเคหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
พรุ่งนี้มีป่ะพรุ่งนี้ไปเชียร์วอเล็กบอล
อาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันยาว
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ